ส่วนอีกหนึ่งอาชีพที่ผมจะพาไปดูเป็นผู้ที่ชื่นชอบรถเก่า

เป็นการรวมตัวของกลุ่มคนที่ชื่นชอบ
แล้วก็แต่ละคนเนี่ยชอบรถในแบบเดียวกัน
ก็มีนายภาคภูมิสวัยภาคหรือว่าพี่แซมอายุสามสิบสองปีเป็นหัวโจกหัวหน้า
เปิดร้านซ่อมรถสกูเตอร์ในตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ชื่อร้านก็คือโรงรถจัดจำหน่าย
ก็จัดเพื่อคนรักรถแหละครับไปรวมตัวกันที่นี่แล้วก็เปิดเป็นกวนรถสกูตเตอร์อย่างที่เห็น
ร้านซ่อมรถของพี่แกเรียกได้ว่าไม่ค่อยจะให้ได้เห็นมากนักนะครับ
เป็นการรวมตัวของเฉพาะรถเก่าแล้วก็จะ มีอารมณ์อะไหล่เนี่ยอืม
เฉพาะรุ่นเฉพาะคันเท่านั้น

ใช่แล้วครับก็มาซ่อมกันได้แล้วก็เขาบอกว่า
ร้านนี้เนี่ยหนึ่งเดียวในสุรินทร์แล้วก็เปิดมาเนี่ยหลายสิบปีแล้ว
แต่ว่ามีบริการอะไรบ้างไปลองฟังเสียงเจ้าของร้านกันดูครับ ค่ะ ก็มีทุกอย่างครับเกี่ยวกับ

Service ข้างในทำให้มันเร็วขึ้น แล้วก็ modify อัปเกรด ซี ซี อย่างเงี้ยครับทำทั้งทุกอย่างเลย เปิดมาก็ร่วม สิบ สิบเจ็ด ได้ครับ เพราะว่าตอนปีแรกก็ยังไม่ได้เปิดกัน
หลักก็จะเป็นเพื่อนทางอีสานนะครับ
อีสานแล้วก็ในกลุ่มในกลุ่มของสุรินทร์ที่จะมาซ่อมกัน
แล้วก็ถ้าหนักสุดก็มีต่างจังหวัด
ก็จะมีส่งรถมาให้ทำ
ส่งมาจากต่างจังหวัดมาให้ทำก็มีนะ ส่วนทางด้านนายโกวิทพันจรงอายุ สามสิบเจ็ด ปี
หนึ่งในสมาชิกของกลุ่มซูรินสกูตเตอร์คลับก็บอกว่าที่ไปร่วมกวนเนี่ย
ใจมันตรงกันรักรถเก่ารถโบราณเหมือนกัน
เมื่อเข้าไปก็ทำให้รู้สึกว่ารับรู้เรื่องของรถมากขึ้น
แล้วก็ได้รู้จักกับพักพวกที่ชื่นชอบในสิ่งเดียวกันครับ
เวสป้าในเวลาขี่แล้วมันเท่นะ
มันก็เก๋มันดูแบบคลาสสิก
ชอบเนี่ยรถรุ่นนี้มีเยอะในเมืองไทย

แล้วคนที่แบบคนทำงานก็มีผู้สูงวัยก็มี
ดูหน้านุ่มแต่ละคนไม่มีคนซ้อนท้ายเลยอะ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ

โทรไปสอบถามเขาได้นะครับว่าจะซ่อมตรงไหนอะไรยังไง
บอกอาการเขาได้เพราะว่าเขาทิ้งหมายเลขโทรศัพท์เอาไว้

หรือว่าโทรไปอยากจะขอร่วมแก๊งร่วมกวน